ชนไหนมีของดีของเด็ดสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ก็จำเป็นต้องประกาศให้โรครู้ว่าคุณคือ

กระจงงงกระจงงงเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ย
ซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ลงใต้ตะลุยแดนสตอที่สตูน
พามาที่วิสาหกิจชุมชนปัญญาบาติกอำเภอละงู
วิสาหกิจกลุ่มนี้เขาได้พัฒนาลวดลายผ้าบาติกให้กลายเป็นสินค้า

ได้นำเสนอการเพ้นผืนผ้าให้เป็นลวดลาย
ดาวบูดิ้งฟอสซิลสตูน
ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดสตูลค่ะ
ว่าแต่เจ้าลายดาวบูดิ้งฟอสซิลสตูน
ชื่อมันยากๆยาวๆแบบเนี้ย
มันคืออะไรคะพี่กองบุญ

สีที่ใช้หลักๆเลยที่แตกต่างจากที่อื่น

จะเป็นดินที่อยู่ในยุคออโดเวเชียน

ไอ้ยะ ปะปะแปลว่า
สีที่นำมาใช้ได้จากดินยุคดึกดำบัน

ร้อยล้านปี โอ้มาแจ้แม่เจ้า
จริงหรือเปล่าคะพี่กอบกุล
ที่ว่าดินแบบเนี้ยมีแค่ที่จังหวัดสตูลที่เดียว

เรามีใบวิจัยออกมาเลยค่ะ
ของเราเนี่ยเราทำขายได้เลยอะค่ะ
นอกจากดิน สี่ร้อย ล้านปีแล้ว
ทางกลุ่มยังนำสีจากธรรมชาติ
มาใช้สร้างลวดลายบนผ้าบาติกอีกด้วย

ว่าจะเป็นสีจากใบไม้เปลือกไม้แก่นไม้และผลไม้อย่างเช่น
ลูกแว่แพ้ ลูกว่า
สีสันที่ได้ก็จะสาวมวยสวยงามไม่ฉูดฉาด
คนซื้อใช้สบายตาคนขายสบายยาย
คนขายก็สบายใจค่ะ
สนุนราคาของผ้าบาติกทั้งกลุ่มขายอยู่ที่ชิ้นละ แปดร้อยถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หากเป็นลายโบราณผ้าไหมพิมพ์ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บ
นอกจากทางกลุ่มเขาจะผลิตผ้าบาติกขายแล้ว
ที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ชุมชนอีกด้วยนะ
ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลนะครับ
เราก็เน้นในเรื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับทางชุมชนนะครับ
โดยเฉพาะการท่องเที่ยววิถีชุมชน ซึ่งตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับทางชุมชนนะครับ
โอ้โห จริงอย่างที่คุณวริศเขาพูด
เพราะในแต่ละเดือนทางกลุ่มจะมีรายได้อยู่ที่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว
ถือเป็นรายได้ที่กระจายสู่ชุมชนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะทุกคน
ดังนั้นเมื่อวิสาหกิจชุมชนปัญญาปาติกเขามีของดีซุปเปอร์ชุมชน
จึงการันตีให้ว่ามีรายได้รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า ยอดสมกับที่เป็นซุปเปอร์ชุมชน เนอะ อืมเก๋ไอเดียดี ค่ะ